ที่ผ่านมาเชื่อว่าหลายพื้นที่เป็นการแบบส่งท้ายสงกรานปีนี้
จัดใหญ่จัดเต็มชุ่มฉ่ำปอดกันทั่วแล้วนะคะ

เมื่อคืนนี้งานใหญ่จัดใหญ่จัดโต

อ๋อตาย แล้ว ดูสิ มิติใหม่แห่ง
การขึ้นคอนเสิร์ตไปเลยคุณผู้ชมค่ะ
รัชดาซอยสี่อยากให้ดูบรรยากาศกันสักหน่อยนะ

นผกา ว่ายูกิไหทองคำ

งานสงกรานใจกลางกรุงเทพแบบนี้นะคะ
รับเลยค่ะว่าตื่นเต้นมาก

แต่ก็เต็มที่เพื่อแฟนที่มารอชมกันด้วยค่ะ

ใครที่บอกว่าเป็นนักร้องหมอลำ

เธอเป็นสาวมักม่วนคุณผู้ชมค่ะบอก

แต่รอบนี้ขอจัดเต็มความมันด้วยกัน
เพิ่มแนวเพลงวารายตี้ขึ้นโชว์
โยกหน้าโยกหลังเด้งซ้ายเด้งขวา

ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยค่ะที่แบบ
แดงโทรรักกันใหม่

อ้าวอ้าว

เต้นอยู่กับมนุษย์อวกาศเพราะว่างานที่ผ่านมา

มขาไม่ธรรมดานี่น้องยูกิ
ขึ้นเวทีเซอร์ไพรส์แฟนๆเหมือนกันนอก
จากมาฟ้อนหมอลำแล้วนะคะ ก็เต้นอืมอืมอืมอืม
เห็นน้องเต้นนะเนี่ย เออเนาะ
แดนเซอร์มาเต็มเวทีคุณผู้ชมค่ะ
อุ้ยนาฮานได้ม่วนกันเดี๋ยวนี้วัยรุ่นเขาก็เต้น

ดูสิดูโดนสาดน้ำขึ้นบนเว

ความสุขให้กับแฟนเพลงอย่างต่อเนื่อง
ม่วนจอยไปเลยจ้า
สุดยอดเลยคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าเป็นการส่งท้ายนะคะ
กรวนสงการเนี่ยได้เลิศจริงๆอืม
สุดยอดเลยค่ะบอกเลยว่าน้องยูกิ
เนี่ยถือว่าเป็นหมอลำยุคใหม่จริงนะคะ
เราที่ ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยค่ะ
ที่แบบมาแสดงตรงกลางกรุงเทพ
เลยก็ว่าได้ค่ะแล้วก็เป็นเป็นงานเอ่อ
ค่ะ สวยทุกจุดถูกต้องทั้งหมด
เยี่ยมจริงคือต้องบอกว่าลุคนี้เนี่ย
ยูกิเราไม่เคยเห็นมาก่อนปกติจะเป็นแบบกระโปรงยาวเรียบร้อย

นี่น้องอายุสิบสี่สิบห้ายังสวยแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
ถ้าเป็นสาวกว่านี้รับรองนะเจิดจรัสกว่านี้แน่นอนนะคะ